ก่อนจะไปดูสภาพอากาศหนาวที่เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับมาดูพื้นที่ความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากปัญหาคลื่นลมแรงอากาศที่แปรปรวนในพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
หนึ่งในพื้นที่ที่ตอนนี้น่าเป็นห่วงก็คือปากพนัง
ในพื้นที่นี้เองก่อนหน้านี้นะครับคลื่นสูงประมาณสี่เมตร
เข้าฝั่งทำให้ที่ดินของชาวบ้านซึ่งเป็นที่ที่มีโฉนด
และมีการครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ถูกคลื่นยักษ์กลืนไป
ตอนนี้จากโฉนดที่ดินกลายเป็นโฉนดทะเลแล้วนะครับ
เพราะว่าเสียสิทธิ์การครอบครองที่ดินไปชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักครับ
แล้วก็ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมฝั่งอ่าวไทยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ประสบกับภัยจากคลื่นลมกำลังแรง ต้องไปพักอาศัยอยู่ตามจุดพักพิงชั่วคราว บางส่วนนั้นตอนนี้ทยอยกลับไปดูบ้านเรือนของตัวเองแล้ว โดยนางแตศรีจันทร์อายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวตำบลปากพนังฝั่งตะวันออก

หลังจากที่กลับไปดูบ้านครับก็พบว่าบ้านและที่ดินนั้นถูกคลื่นซัดหายไป
เหลือแต่ซากหลังคาครับจากการถูกคลื่นสูงกว่า สี่ เมตร
ซัดเข้าที่ตัวบ้านติดต่อกันถึง สาม ครั้ง เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นางแตเล่าต่อว่า
ตอนนี้นะครับบ้านและที่ดินนั้นก็หายไปในทะเลทั้งหมด
อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือเพราะว่ายังมีครอบครัวต้องดูแลอยู่
ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
สรุปสถานการณ์ในเบื้องต้นมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ
จำนวน หก อำเภอ สิบเก้า ตำบล แปดสิบแปด หมู่บ้าน
อย่างเช่นอำเภอปากพนังหัวไซสิชน ขนอม ท่าศาลา
และอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ส่วนความเสียหายด้านทรัพย์สินเช่นบ่อปลากระพงปลาดุกปลานิน
บ้านเรือนร้านค้าพื้นที่ทางการเกษตร
สิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์นั้นขณะนี้
อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายครับ
สถานีกาชาติสิรินธรอาสาสมัครและก็มูลนิธิ

แล้ว และจะประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินต่อไปด้วยนะครับ